ด่าอดีตแฟนคลับบอกว่าอย่าตื๊ดแหละ ไล่ยาวไปมา
คาดว่าน่าจะเกิดจากการทะเลาะเบาะแว้งของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ประมาณว่าน้องแฟนคลับนี้นะคะเขาเป็นธอมนะเป็นสาวหล่อแหละ
เป็นแฟนคลับฝั่งคุณแอมเป็นคนกักข้อมูลแล้วก็ปั่นข่าว
อันนี้เขาอ้างมาแบบนั้นนะคะก็เลยทำให้ฝ่ายภรรยาแอมเนี่ยไม่พอใจ
แล้วมันจี้หัวใจตรงที่ฝั่งน้องแฟนคลับนี้นะคะ
แล้วเขามาเจอกันในงานงานหนึ่งเหมือนมีการปรับความเข้าใจแล้วก็มีการพูดคุย
และน้องแฟนคลับคนนี้ลงรูปนี้แล้วก็บอกว่าน่ารักดี
ทีนี้แฟนตัวจริงภรรยาเขาเนี่ยเห็นเฮ้ยมันไม่โอเค
มันจะมายุ่งเรื่องส่วนตัวของครอบครัวเขามากเกินไปแล้ว
ว่าอย่างนั้นก็เลยจัดการส่งข้อความแบบว่ารัวแสบเข้าไส้กันแบบนี้เลย
แต่ว่าจะจริงไม่จริงยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ที่แน่ตอนนี้ชาวเน็ตไม่ได้นอน

ที่บอกไปว่าความคิดความเห็นในบ้านเมืองเราแสดงความคิดความเห็นได้
แต่ว่านิดนึงที่เขากังวลกันอยู่ในเรื่องของการบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ